ลุงได้เท่าไรตังค์ ได้พันเดียวอะโอ้ยมันไม่มีหรอก มันไม่มีหรอกพันเดียวหนูยืนยันเลยลุงอะ
ยืนยันแล้วมันไม่มีดอกพันเดียวแกโดนโกงแล้วเนี่ย
เขามาซื้อเฉาก๊วยกิน

กินเฉาก๊วยหน่อย แก้วหนึ่งครับ

เขาก็บอกว่าได้ ได้ทำให้ เยียวยาคนแก่ยัง เงินห้าพันก็ได้เงินเขาเดือนละห้าพันนะลุง

เขาบอกนะภายอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้จะรู้
เมื่อวานเขาโทรมายังไง เมื่อวานนี้เขาโทรมามา
เขาก็ยัดไป ยัดไปถึงแรก ผมก็อ่านหนังสือไม่ออกนะ
ด้งออกมาอีก ที่นี่
ลุงมันมีตังค์แค่พันเดียวนะ

ก็ตังค์นั่นก็แลบออกมาพันหนึ่ง

เขารู้เรื่องเลยก็บอกว่าใบพันหนึ่ง

ไปสิบแก้วถุงใหญ่นะ

เป็นการตอบแทนน้ำใจเขา ครับเขา
มีน้ำเออแกมีน้ำใจต่อผม
เขาบอกลุงว่ามีเงินเข้าพันหนึ่ง
ครับ ในส่วนที่เกินมาเขาไม่พูดถึงเลย

ไม่พูดว่ายืมไปหรือว่าขอไปใช้แล้วไม่พูดเลย

เขาขอ จ่ายแค่

กดเอาไปวันนี้ วันนี้ทำไมที่

กดเอาไปวันนี้ไปใช้อะไรหมด

แปรชุดเจ้าเศร้า

สักพันเดียว